พาคุณผู้ชมลงไปที่สงขราครับมีผู้ชายคนหนึ่งเขาขับรถกระบะมากับหลาน
จู่เนี่ยมีคนคนหนึ่งขับมอเตอร์ไซค์ขับมาแล้วไล่ยิงเขา
เขาก็เอ๊ะทำไมไม่รู้จักกันมาก่อนต้องมาไล่ยิง
สุดท้ายมอเตอร์ไซค์ไปจอดดักเอาไว้อยู่ที่สามแยก
เขาก็ทำยังไงดีล่ะเป็นการป้องกันตัวขับชนเลยครับ
สุดท้ายคนขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยเสียชีวิต
แต่ว่าล่าสุดนั้นเหตุผลที่ถูกไล่ยิงเหมือนเป็นการยิงผิดตัว
กรณีนายชัยธวัฒน์ทองขจรอายุ ยี่สิบหก ปีนะครับขี่รถจักรยานยนต์ไปไล่ยิง
รถกระบะคันหนึ่งบนถนนสายวัดเกาะเนินขุมทองชุมชนบ้านทุ่งครองสอ
อำเภอหาดใหญ่ที่สงขราแล้วก็เอารถคันนี้ไปจอดขวางกลางถนนที่บริเวณสามแยก
สุดท้ายถูกรถกระบะพุ่งชนจนกระเด็นตกไปในสวนแตงโมเสียชีวิตขาดที่
คนขับกระบาดชื่อว่าในศักดิ์ประกอบสุขอายุห้าสิบเจ็ดมาพร้อมกับหลานสาว
ชื่อว่าเด็กหญิงณปันนันประกอบสุขอายุสิบสามปีหรือว่าน้องแก้ม
ก็บาดเจ็บเหมือนกันเพราะว่ารถก็ชนไปนะครับ วันนี้ตำรวจสภ.หาดใหญ่เนี่ย
สอบปากคำในศักดิ์คนขับกระบะเบื้องต้นก็ถูกแจ้งข้อหาขับรถชน
ชนคนตายโดยเจตนาแล้วก็มอบตัวนะฮะสุดท้ายต้องปล่อยตัวไปเพราะว่าเขา
เดินทางไปรับทราบข้อกล่าวหาเองตำรวจเนี่ยต้องแจ้งข้อหานายศักดิ์
เอาไว้ก่อนตามขั้นตอนของกฎหมายแม้ว่าการกระทำในครั้งนี้เป็นการป้องกันตัวก็ตาม
ส่วนจะสั่งฟ้องหรือไม่นั้นต้องรอสรุปสำนวนคดีซะก่อนนะครับ ส่วนนางอ้อมใจสุขคง
ซึ่งเป็นแม่ของน้องแก้มที่บาดเจ็บหลังจากที่เดินทางไปกับน้าแล้วก็รถชนเนี่ยนะฮะ
ก็บอกว่าลูกสาวเนี่ยยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลหัดใหญ่อาการก็ยังคงน่าเป็นห่วงนะฮะ
ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจเนื่องจากว่ากระสุนเนี่ยถูกหลอดลมเพราะว่าถูกคนขับมอเตอร์ไซค์ยิงเข้าไปด้วย
แก้มก็บวมต้องรอดูอาการอีก สองถึงสาม วัน แล้วก็โชว์กระดาษที่ลูกสาวเขียนบอกเล่าเหตุการณ์ให้กับหมอและพยาบาลได้รับฟังกันด้วยเมื่อวานนี้นะครับ
สาเหตุที่พ่อและลูกสาวถูกไล่ยิงเนี่ย นะฮะ คือเขาบอกว่ามันเป็นการยิงผิดตัวคุณผู้ชมขออภัยเป็นพ่ออ่าเป็นผู้ชายคนนี้กับหลานสาวนะฮะ ที่ถูกไล่ยิงเพราะว่าเป็นการถูกยิงผิดตัว
เจ้าของสวนซึ่งอยู่ติดกับสวนของพ่อเขาเนี่ยเล่าให้ฟังแบบนี้ ผู้ตายเนี่ยนะฮะหมายถึงคนขี่รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะฮะได้ไปหาเรื่องแล้วก็ยิงปืนข่มขู่ในสวนก่อน ก็มีการแจ้งตำรวจแต่ว่าตำรวจมาช้า พอดีกันกับที่คนขับกระบะขับออกมาจากสวนกับหลานซึ่งเป็นทางเดียวกัน ทำให้ผู้ตายเนี่ยเข้าใจผิดว่
ไม่อยากให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเลยกับคนที่ว่า ไม่มีค่านะ กับ ชีวิตเด็กที่กำลังเรียนหนังสือกำลังเจริญเติบโต รับไม่ได้ อยากให้ ฝ่าย ผู้ที่ถูกโอนนั้นเขาเข้าใจเราด้วย
เพราะเราไม่เราไม่ยุ่งเรื่องของใคร ไม่อยากมีปัญหากับใคร ผู้หญิงคนนี้คือเป็นแม่ของเด็กที่ถูกยิงนะฮะแล้วก็เป็นลูกของคนขับรถกระบะด้วย เพราะว่าเป็นตากับหลานไงที่ไปด้วยกัน
หลานไปด้วยกันนะฮะทีนี้นางอ้อมใจก็บอกอีกว่าตอนนี้เนี่ย
พ่อเครียดมากคือคนขับกระบาดเนี่ยเครียดมาก
ทำใจไม่ได้ที่สุดท้ายหลานสาวต้องมาเคราะหร้าย
โดนยิงตามไปด้วยรวมทั้งลูกสาวก็เครียดเหมือนกัน
เพราะว่าตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างการรอผลสอบเข้าม๑
เพราะว่าถ้าสอบไม่ผ่านก็มีโอกาสที่จะต้องไปสอบใหม่
แต่ก็กลัวว่าไม่สามารถจะไปได้เพราะว่ายังคงบาดเจ็บ
แล้วก็รักษาตัวที่โรงพยาบาลนะครับ